อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมถ้าเป็นคุณผู้ชมขับรถอยู่จะทำอย่างไร
รถเมย์คันหนึ่งเขาแซงแล้วข้ามมาเลนอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งเราเนี่ยขับสวนไปแต่รถเมย์เนี่ยขับประจันหน้ามาแบบนี้ฮะ

แล้วถ้าคนที่เขาขับอยู่ไม่หลบเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูคลิปเลยครับ ดูนะฮะนี่ขับอยู่ทางของตัวเองนะครับ
นี่เหมือนเรานั่งในรถคันนี้นะ อ่าเรานั่งอยู่คันนี้นะเขามีกล้องสักพักหนึ่งอ้าวอ้าวมาแล้วอ้าว มาเร็วด้วยมาเร็วมากมาเร็วมาก
คำถามคือถ้ารถเก่งคันหน้าสีน้ำเงินกับรถคันที่มีคลิปเนี่ย

หรือว่าถ้ามันไม่มีเลนอีกเลนหนึ่งให้หลบ
หรือว่าถ้าหลบไปแล้วมีรถอยู่ข้างหน้า
แน่นอนครับเหตุการณ์นี้เกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ
จากคลิปจะเห็นเลยว่ารถประจำทางคันนี้เหลืองเนี่ยขับมาเร็วมาก
ขับข้ามเลนมาเลยครับไม่ใช่เลนของตัวเองด้วย
ซึ่งถือว่าโชคดีที่คันหน้าหลบทันคันข้างหลังก็หลบได้
ก็เลยชิดซ้ายกันไปทำให้เหตุการณ์นี้ไม่เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม
คลิปนี้ถูกแชร์ไปในเพจที่ชื่อว่าเฮีย

เรียนเชิญมิตรรักทั้งหลายถล่มเอาให้ยกเลิกไปเลย
เขาถามว่าสายอะไรคือสายเนี่ยมองเห็นสายเจ็ดสิบห้าครับ
วิ่งเส้นทางพุทธบูชาบางมดนะมาเร็วไม่หลบตายแน่
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปโอ้โหมีคนจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็น
ส่วนใหญ่ด่าทั้งนั้นครับต้องด่าแน่นอนครับ
คือเขาเว้นระยะกับคันหน้าเนี่ยพอสมควรมันถึงมีระยะในการหยุดได้พอดี
คนเข้าไปดูนะด่าทั้งนั้นเลยครับ
ถึงเรื่องของความประมาทความอันตรายของคนขับรถรถเมคันนี้
ทำไมถึงไม่ห่วงชีวิตของนอกเหนือจากตัวเองและผู้โดยสาร
มาเต็มคันแล้วก็ผู้ร่วมสัญจรเส้นทางต่าง
รถสองคันที่เขาขับอยู่เนี่ยทำไมไม่ห่วงกันเลยทำไมถึงทำแบบนี้
อย่างไรก็ตามหลังคลิปนี้ถูกแชร์ไปกรมการขนส่งทางบกรับทราบข้อมูลแล้ว
แล้วก็ตามตัวคนขับดำเนินคดี

อย่าแค่ปรับห้าร้อยพันหนึ่งอันนี้มันไม่สะสมเท่าไหร่นะ
ก็ต้องดูพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเพราะอะไรประมาทหรือเปล่า

อ๋อนะคะ แต่ว่าดูแล้วก็หวาดภาวะเนาะ